ไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
นโยบายในการบริหารจัดการน้ำสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นะคะ
ก็ได้มีการแถลงไว้ต่อรัฐสภาค่ะโดยมีการนำแบบอย่างสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่แหละ
มาวางเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำนะคะ โดยเตรียมที่จะมีการขอเรื่องของงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทเพื่อมาดำเนินโครงการนี้ค่ะ
การบริหารจัดการน้ำในสมัยนั้นนะคะ เริ่มจากการหยิบยกบางระกำโมเดลจังหวัดพิษณุโลก
มาเป็นพิมพ์เขียวแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเชิงบูรณาการกับจังหวัดอื่นในแนวทางสำคัญ สอง พี สอง อาร์
ซึ่งก็คือเมื่อเกิดปัญหาทุกหน่วยงานต้องเข้าช่วยเหลือประชาชนทันที ฟื้นฟู เยียวยา พร้อมลงมือแก้ไขปัญหาระยะยาว
อย่างการขุดลอกคูคลอง ขยายประตูระบายน้ำ และการทำแก้มลิง เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ช่วงหน้าแล้ง
และนอกจากการลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่แบบทัวร์นกขมิ้นของคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นแล้วนะคะ
ยังได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและวางแผนระยะยาว
รวมทั้งคณะทำงานและคณะอนุกรรมการตามมาจำนวนมากเลยค่ะ
อย่างคณะกรรมการศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม
คณะทำงานบริหารจัดการน้ำและการเตือนภัยในพื้นที่ ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำ
เขียนร่างกรอบนโยบายเพื่อสร้างแนวทางบริหารจัดการน้ำทั้งประเทศใหม่ทั้งหมด
นี่ยังไม่รวมการจัดตั้งศูนย์เพื่อให้การช่วยเหลือและบูรณาการงานอย่างศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.ที่ปิดตัวลงหลังสถานการณ์คลี่คลาย
นะคะ คุณผู้ชมคะที่สำคัญใช้งบประมาณจำนวนมากค่ะ
ซึ่งรวมถึงเงินกู้ตามพระราชกำหนดกู้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท
เพื่อหวังจะใช้เป็นงบประมาณขับเคลื่อโครงการลงทุนขนาดใหญ่
ให้ส่วนราชการวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตของประเทศ
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความจำเป็นเร่งด่วนต่อสภา
ซึ่งก็ผ่านความเห็นชอบและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบหก มกราคมปี
พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาขับเคลื่อนนะคะ
ทั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตของประเทศ
หรือกยอเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมแบบบูรณาการ
รวมถึงฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศ
คณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือกนอช.
และคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.
เป็นฝ่ายที่จะนำแผนไปปฏิบัติป้องกันน้ำท่วมและภัยแรงในอนาคต
ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีดูแลและให้การสนับสนุนค่ะ
ซึ่งมี สี่ บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างที่ผ่านการคัดเลือกให้มาดำเนินโครงการลงทุนบริหารจัดการน้ำ
ทั้ง เก้า โมดูล ทั้งออกแบบพร้อมก่อสร้างแต่สุดท้ายแผนงานทั้งหมดต้องพับไป
หลังสารปกครองกลางได้มีคำพิพากษาให้เพิกถอนแผนการบริหารจัดการน้ำออกไปก่อน
แล้วก็สั่งให้รัฐบาลต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ จัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียก่อนที่จะมีการดำเนินการจ้างออกแบบค่ะ